กลับมาเบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาช่วยกันตามหา
ชีวิตอะไรจะอาพับรักขนาดนั้นกว่าจะได้รักกับเจ้าชาย
แต่ท้ายที่สุดแล้วเจ้าชายก็เจ้าชู้และยังไม่พอนะคะ
ต้องบอกว่าคุณแม่สามีไม่ปลื้มอีกต่างหาก

เมื่อวานนี้เป็นกระทู้ดังเลยทีเดียวในเว็บไซต์
ต้องบอกว่าหลายต่อหลายคนไปคาดเดากันต่างนานา
และหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของ

ไทยรัฐออนไลน์เปิดประเด็นข่าวแบบนี้คุณผู้ชม
สะเทือนขาเตียงผัวไฮโซซุกอีหนู
นางเอกสุดช้ำอยากหย่าแม่ผัวสั่งห้าม

เขาบอกว่าอยากจะสร้างแรงกระตุ้นต่อมสงสัยให้ชาวเน็ตคิดต่อนะ

คือนางเอกซินเดอเลล่าที่อยู่ในภาวะรักขมอมทุกชีวิตหลังแต่งงาน
กับเจ้าชายรูปงามไม่หอมหวานเหมือนในเทพนิยายค่ะ
เผชิญความอัดอั้นตันใจนะเพราะว่าสามีผู้แสนดี
กลับกลายเป็นนุ่มเจ้าชู้ไม่รู้จักจบสิ้น
นางเอกซินเดอเรลล่าก็เลยไม่ขอทนอีกต่อไป
ตัดสินใจแล้วว่าซินจะหย่านะคะ
แต่เรื่องกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ
เพราะว่าติดที่แม่สามีไฮโซออกประกาศิษย์เลยบอกว่า
ห้ามยาเพราะว่าจะทำให้เสียชื่อวงตระกูลนั่นเองค่ะ
ก็เลยทำให้นางเอกซินเดอเลล่าคนนี้ต้องอดทนกลัดน้องอยู่ต่อไป
ได้แต่หวังว่าแม่สามีจะใจอ่อนเปิดไฟเขียวให้สักวันค่ะ

เนื้อข่าวมันมีเท่านี้คุณผู้ชมมีอักษรย่อไหม?
ไม่มี ไม่มีอักษรย่อไทยรัฐเราไม่ได้บอกเอาไว้นะคะ
ไม่ได้บอกใบ้ด้วยว่ารักษณะนางเอกเนี่ย
ลักษณะแบบไหนหน้าตาแบบยังไง
ก็เป็นหน้าที่ของชาวเน็ตที่คิดกันต่อกันไปนะคะ
แต่นาทีนี้ค่ะทีนี้ไล่เรียงกันดูนะคะว่านางเอกคนไหนเข้าข่ายซินเดอเรลล่าบ้าง
ชาวเน็ตเขาไล่คู่กันให้นะมีหลายคนที่เป็นสะพ้ายไฮโซ
ไม่ต้องมีหลายคนที่เป็นสมาชิก
เขาวงเล็บบอกเธอว่าเธอไม่ต้องบอก

ไม่ต้องพูดชื่อนะให้คนดูคิดเองนะ
ระหว่างที่ยังคิดไม่ตกกันอยู่นี้นะคะก็ปรากฏว่ามีเจ้าชายรูปหนึ่ง
กระโดดออกมาแก้ข่าวทันควันว่าข่าวนั้นไม่ใช่คู่ของเขาแน่นอน
ซึ่งคุณผู้ชมคงได้อ่านกันแล้วแหละอันนี้ฉันบอกให้ในเพจใต้เตียงดารา
คุณไฮโซคนนี้เขาก็ไปเม้นตอบว่า
ไม่ใช่เขาแน่นอนอัพรูปส่งรูปไปด้วยรูปครอบครัวไปกินข้าวกันมา

นั่นก็คือคุณตอสปิติค่ะทายาทอาณาจักรน้ำเมาสามีของนางเอกคนดัง
คุณนุ่นวรนุษย์หลายต่อหลายคนคิดแบบนั้นจริง
เขาโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวพูดถึงกระแสข่าวที่ชาวเน็ต
พุ่งเป้ามาที่ครอบครัวของเขานะคะบอกว่า
อารมณ์เสียโดนหวยกินไม่พอโดนใส่ร้ายอีก
เขามีชื่อตอสตรงไหนทุกครั้งที่ผมทำอะไร
ก็ทำอะไรโดดเด่นจะมีข่าวแบบนี้เสมอ
แต่มีหลายคนไปเม้นเหมือนกันนะว่าคุณทำอะไรโดดเด่นช่วงนี้ เออก็ยังไม่ได้คำตอบนะ จากนั้นเรื่องราวเริ่มขยายค่ะหลังเพจใต้เตียงดาราแคปข้อความดังกล่าวจาก เฟซบุ๊ก ของคุณต๊อดนะคะไปโพสต์ต่อพร้อมระบุว่ามีความเดือดเพราะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนอ่านข่าวเดาว่าคือนุ่นต๊อด อืม
และใครจะรู้นะคะว่านักธุรกิจผู้บริหารหนุ่ม
แล้วก็นักแข่งรถอย่างหนุ่มตอสเขาติดตามเพจใต้เตียงดารา
ด้วยเหมือนกัน จริง เออนั่นสิดิฉันยังไม่ตามเลย

นุกงานนี้คนบนเตียงตัวจริงมาเองค่ะ
ไม่รู้ว่าวงแตกหรือว่าเพจแตกนะ

คุณตอสมาตอบแทบทุกคอมเมนต์เลย

พร้อมกับโพสต์รูปครอบครัวพร้อมหน้า
ที่มีลูกสะพ้ายอย่างคุณนุ่นอยู่ตรงกลาง
อีกหลายข้อบางคนก็เข้ามาบอกว่า
ตอสเดินอยู่กับผู้หญิงแถวประตูน้ำ
โพสต์อย่างนี้เดินอยู่อันนั้นอยู่เลยจะไม่มีได้ยังไง

ถ้าเกิดว่าเจอผมแบบนั้นจริงนะครับช่วยเอารูปลงในพันทิพย์ด้วย

เข้าว่าง ตอบเองหมด
ตอบเองหมดเลยนะคะก็คุณตอสก็มาถามบอกด้วยว่าขอดูรูปหน่อย
แถมยังทำหน้าที่ห้ามพับด้วยไม่ให้ลูกเพจทะเลาะกันนะ
ตกลงใครเป็นแอดมินกันแน่
สรุปว่าจากวิกฤตก็เลยกลายเป็นโอกาสค่ะ
เพราะว่าการออกมาปกป้องและทำหน้าที่ตอบคำถาม
แทนภรรยาแบบแมนแล้วก็แฝงด้วยอารมณ์ขันในครั้งนี้
เขาไม่ได้มาแบบเดือดนะก็เลย ได้ใจชาวเน็ตไปเต็มๆอีกด้วย ค่ะ
กลายเป็นว่าเอออารมณ์ดีตลกดี
เชื่อเลยว่าแฟนคลับของหนุ่มตอสต้องเพิ่มขึ้นอีกมากเลยทีเดียวค่ะ
อ้างว่าเดือดเพราะโดนหวยกินก็เป็นมุกขำอะไรแบบนี้นะ
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคุณผู้ชม
เห็นครั้งแรกหลายคนก็คิดเลยว่าเป็นคู่นี้

ก็หลายคนแต่ว่าณจุดแรกหลายคนก็ย้อนไปตอนแรกที่เขาคบกัน
แรกว่าเออมีกระแสข่าวว่าแม่สามีไม่ปลื้มอยู่แล้ว
แล้วเรื่องราวความเจ้าชู้เนี่ยคุณตอสตั้งแต่ก่อนแต่งงานเนี่ยก็กระแสดีอยู่เหมือนกัน
ก็มาโยงกันได้แต่ที่ดิฉันอยากรู้คือทำไมคุณตอสต้องรีบออกมาตอบ

อันนี้เดี๋ยวคุณตอสจะตอบไลน์ดิฉันมาอีกดิฉันว่า ค่ะ
ก็เคลียร์กันไปก็สรุปว่าเขาเจ้าตัวบอกเองแล้วอะไม่ใช่เนาะไม่ใช่เขา